ทำดีกับเธอเท่าไร
เธอไม่เคยหันมาเหลียวแล ไม่เคยที่จะแยแส
ไม่เคยที่จะสนใจ ไม่เคยที่จะสงสาร
ไม่เคยที่จะสนใจ ก็เรามันเป็นตัวเรา
ที่ไม่มีใครเขาอยากจำก็รู้
ว่าคงสู้เขาไม่ไหว
สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี
ดังทศกัณฐ์ ที่แพ้พระรามทุกที
ให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา
ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
แล้วเหตุใดเล่า
จึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ โธ่
ทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ
หันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ
และตอนสุดท้ายกูคงตายในตอนจบ
ไม่มีใครคบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ
ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ
อยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ
สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้

ก็แพ้เรื่อยมา
สุดท้ายต้องจมอยู่กับน้ำตา
ความเฉยชาและความเสียใจ
ย
ก็รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว
สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี
ดังทศกัณฐ์
ที่แพ้พระรามทุกทีให้ดีแค่ไหน
ก็ไม่ได้ใจสีดา
ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ
ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ
หันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ
ไม่มีใครคบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ
ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ
อยากให้รู้ไว้

เธอ เกิดมาชาติใดขอเพียงสักครั้งได้คู่กับเธอ ได้ไหมเราเออ ให้เธอหันมาสนใจ ครับสวัสดีครับ พวกเราทศกัณฐ์นะครับผมนี่มือกีตาร์ครับพี่ท็อปทศกัณฐ์ นี่มือเบสครับผมโบ๊ททศกัณฐ์
ผมแก๊ปทศกัณฐ์ฮะร้องนำทีม มือ กลองครับผมสวัสดีครับผมมือ กลองครับผม
เดี๋ยววันนี้เรายังมีอีกบทเพลงบทเพลงครับเป็นซิงเกิลที่สองของพวกเราครับผม
เดี๋ยวจะลองปล่อยแค่สักนิดนึงให้ทุกคนได้ติดตามกันลองดูนะครับจะเป็นยังไง
ครับ ผม ขอบคุณ มากคร บ ผม ทศกัณฐ์ครับผม ฝากติดตามด้วยครับผั ม ครับ